คุณผู้ชมครับวันนี้ศาลของพม่าได้พิพากษาจำคุกนักข่าวรอยเตอร์สองคน
เป็นเวลาเจ็ดปีด้วยกันนะครับในความผิดฐานถือครองเอกสารลับของราชการ
จากการสอบสวนเหตุความรุนแรงต่อชาวโรฮิงญาในรัฐย่าไข่
คำพิพากษาที่ออกมาทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า
ตอนนี้ทางการพม่ากำลังปิดปากสื่อไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
บรรยากาศที่ศาลพม่าในวันนี้เต็มไปด้วยสื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์จากนานาประเทศ
ทุกคนรอฟังคำตัดสินที่มีต่อนักข่าวชาวพม่าของสำนักข่าวรอยเตอร์สองคน
ที่กลายเป็นคำพิพากษาที่สร้างเสียงวิจารณ์รุนแรงกลับไปยังพม่าเอง
เพราะในวันนี้ศาลพม่าตัดสินให้นายว้าโลนและนายจ่อซออู
สองนักข่าวพม่าของรอยเตอร์ต้องถูกจำคุก เจ็ด ปี
จากการสอบสวนเหตุรุนแรงต่อชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
หลังฟังคำตัดสินพวกเขาใช้โอกาสก่อนถูกนำตัวออกจากศาล
บอกกับสื่อมวลชนว่านี่เป็นการตัดสินที่ไม่ยุติธรรม

ตามความผิดฐานครอบครองเอกสารลับของทางราชการ
หลังจากที่เขาเดินหน้าสอบสวนเหตุความรุนแรง
ต่อชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
ซึ่งสาเหตุการจับกุมมาจากพวกเขาได้รับการติดต่
จากตำรวจสองนายที่ไม่เคยพบมาก่อน

แต่หลังจากที่นัดหมายส่งมอบหลักฐานแล้ว
ทั้งคู่ก็ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบจับกุมทันที
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
โดยทั้งคู่ปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอด
ขณะที่ศาลก็มีการเลื่อนพิจารณาหลายครั้ง
จนกระทั่งมีคำพิพากษาในวันนี้
ด้วยลักษณะการจับกุมที่คล้ายกับการล่อให้ทั้งคู่ติดกับ
ประกอบกับการตั้งข้อหาที่นำกฎหมายตั้งแต่สมัยอนานิคมมาใช้
ทำให้พม่าถูกวิจารณ์มาโดยตลอดว่า
นี่เป็นการปิดปากสื่อมวลชน

ก็เป็นหนึ่งในหลายคนที่คิดแบบนั้น

ไม่ต่างจากเอกอัครราชทูตอังกฤษในพม่าที่ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยตัวเอง
มองว่าการจำคุกนักข่าว เจ็ด ปี
ไม่ต่างจากการใช้ค้อนทุบทำลายหลักนิติรัฐของพม่า We think that in a democracy, journalists should be allowed to practice their jobs without intimidation and without fear. Uh, and this case has
ขณะเดียวกันยังมีปฏิกิริยาในทิศทางเดียวกันจากทูตอีกหลายประเทศ
ไปจนถึงต้นสังกัดอย่างบรรณาธิการบริหารรอยเตอร์
ก่อนถูกจับกลุ่มนักข่าวทั้งสองคนของรอยเตอร์ลงพื้นที่รัฐยะไข่
เพื่อหาหลักฐานความรุนแรงต่อชาวโรฮิงญา
ซึ่งในเวลาต่อมามีการเปิดเผยภาพของชายชาวโรฮิงญาสิบคน
ในสภาพนั่งคุกเข่ามือไพล่หลัง
โดยรายงานระบุว่าพวกเขามีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า ปี
มีทั้งนักเรียนชาวประมงไปจนถึงพ่อค้าร้านขายของชำ
และนี่คือสภาพของพวกเขาในอีกไม่กี่นาทีต่อมา
พวกเขากลายเป็นศพโดยมีการนำร่างมากองไว้รวมกัน

ภาพเหล่านี้คือหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่นักข่าวทั้งสองคนได้รับ
ก่อนที่จะถูกจับกุมตั้งแต่ภาพเหล่านี้ยังไม่ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ
โดยที่ผู้พิพากษาบอกว่า
การทำข่าวของสื่อมวลชนชาวพม่าทั้งสองคนนี้
คือการเจตนาทำลายผลประโยชน์แห่งรัฐ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทพรัฐทีวี รายงาน